แต่ว่าเรื่องนี้ก็ถูกใจสำหรับคนที่ชอบที่จะเสี่ยงโชคเหมือนกัน
มามาอีกแล้วพร้อมนะพร้อมนะ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่ตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างมาก
เพราะว่าที่แห่งนี้นะคะมีไม้ตะเคียนโบราณ
แต่รูปร่างหน้าตาไม่ใช่เป็นท่อนตะเคียนยาวที่เราคุ้นเคยนะ
เป็นรูปทรงเหมือนพระพุทธรูปปางเปิดโลกคุณผู้ชม
เคยเห็นไหมคะไปดูกันดีกว่า นี่

แสดงว่ามีอยู่ท่อนหนึ่งที่เขาเชื่อท่อนนี้แน่เลยเนี่ย
ที่เขากำลังชี้อยู่เนี่ยคุณผู้ชม
จินตนาการใช้วิจารณญาณร่วมกันแล้วก็ลองเพ่งพิจารณาดูนะคะว่า
ไม้ตะเคียนนี้เอ๊ะมันพิเศษมันประหลาดมันจะให้โชคให้ลาบยังไง
ชาวบ้านบอกว่าท่อนไม้ตะเคียนท่อนหนึ่งนี่นะ
ลักษณะจะคล้ายกับพระพุทธรูป
ซึ่งมันปรากฏอยู่ภายในเนื้อไม้ตะเคียนที่ค่อนข้างชัดเจน
คุณผู้ชมจินตนาการดูนะว่าเป็นอย่างไรจินตนาการจากไหนล่ะ
จากเสียงของชาวบ้านนี่ไงคะไปฟังเลยค่ะ
ท่อนไม้ท่อนนี้มีรูปพระเกิดขึ้นในไม้ตะเคียนเอง
เนี่ยเป็นพระพักตร์เนี่ยและนี่เป็นพระเกศ
คือท่านเหมือนกับพระปางเปิดโลกเนี่ยค่ะเนี่ย
เนี่ยเป็นเท้าเป็นจีวร เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับขอนไม้ตะเคียนขอนนี้เลยนะคะ
โอ้โหชี้เป็นจุด ให้ได้เห็นกันเลย ใช่
บอกเลยว่ารูปทรงของขอนไม้เนี่ยเห็นท่อนไม้เป็นทรงแบบไหน
คุณผู้ชมลองดูนะดิฉันจะทวนให้ฟังอีกทีนะ
เป็นยังไง ท่อนตะเคียนนี้มีลักษณะรูปลักษณ์เนี่ยมีแบบเป็นหน้าใบหน้าเป็นพระพักเห็นไหมคะ
เป็นพระพักษ์แล้วก็มีดวงตามีจมูกมีปากมีทูบเทียนด้วย ถูกต้อง
มากราบไหว้กัน ครับ อันนี้เห็นชัดเจนเลย แล้วชาวบ้านบอกว่าที่เห็นชัดเนี่ยก็คือลักษณะเหมือนมี
พระหัตถ์ที่ยกขึ้นแบฝ่าพระหัตถ์มาด้านหน้ามีเท้ามีจีบรเห็นได้ชัดเหมือนกับพระพุทธรูปปางเปิดโลก
เนี่ยชาวบ้านเขายืนยันมาแบบนั้น เราก็ไม่รอช้าเพียงเท่านี้ไปสอบถามพระครูยุติธรรมานุยุทธหรือว่าหลวงพ่อแป๊ะเกจิ ครับ
ชื่อดังวัดสว่างอารมณ์นะคะ บอกว่าต้นตะเคียนโบราณเก่าแก่กองนี้คือมีหลายๆชิ้นนะ ครับใช่
มีญาติโยมนำมาถวายวัด เพราะเคยเก็บไว้ที่บ้าน แต่ปรากฏว่าเกิดปัญหาต่างๆมากมาย
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็เชื่อกันว่าไม้ตะเคียนเนี่ยเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นไม้อาถรรพ์ ถ้าไปอยู่บ้านใครแล้วไม่ได้เคารพบูชาไม่ได้ศรัทธาก็อาจจะเกิดเหตุเพศภัยหรือสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นได้ ครับอา
ก็เลย เอามาถวายวัดดีกว่า เอามามอบให้กับทางวัด แล้วก็จะได้มีคนมาสักการะบูชาทำให้มันถูกต้อง

แน่นอนเลยคุณเพราะว่าหลังจากที่ต้นตะเคียนเหล่านี้นี่นะถูกนำมาถวายที่วัดทั้งชาวบ้านทั้งสายสายตัวเลขทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านของไม้ตะเคียนเนี่ยก็พากันมาเลย ครับ
แหนกันมาเอาดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบจะได้เอาตัวเลขไปเสี่ยง
เราต้องพูดกันแบบนี้แหละมันก็ห้ามกันไม่ได้นะของพวกนี้เนี่ย
มาเสี่ยงเซียมซีอะไรกันไปคือเขาเชื่อว่าจะเห็นเป็นตัวเลขหรือจะได้โชคได้ลาบอะนะคุณผู้ชมนะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นย้ำว่ามันเป็นเรื่องราวของความเชื่อก็ใครไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไร
ใครที่เชื่อก็ขอให้เชื่ออย่างมีสติแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
แน่นอนนะคะของแบบนี้เล่าสู่กันฟังได้แต่อย่าได้งมงาย
เอาพอหอมปากหอมคอแล้วก็ขอให้โชคดีทุกคนในช่วงบ่ายวันนี้นะจ๊ะ